ไปดูข่าวต่อไปต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยแลบมากแลบยิ่งกว่าฟ้า
เมื่อคืนนี้ฟ้าผ่าฟ้าเปรี้ยงฟ้าร้องฟ้าแรบ
สำหรับข่าวดีของคู่รักคู่หวานคู่นี้นะคะน้องแน็ตนัชชาแล้วก็คุณเป๊กรัฐภูมิ
จะเข้าประตูวิวากันในวันอาทิตย์นี้แล้วอะ ก็เลยขอปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำริมทะเลออกมาให้ได้แบบว่า
อิจฉาตาร้อนกันไปเรียกได้ว่าออกมาเซ็ตใหญ่เลย
เรียกว่ารักไม่ต้องการเวลาของจริงนะ
ถึงแม้ว่าคู่นี้เขาจะปลูกต้นรักกันมาแค่สี่เดือน
แล้วก็แต่งงานในวันครบรอบสี่เดือนพอดี
แต่ทุกอย่างมีการเตรียมงานเอาไว้แล้ว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคู่นี้ด้วยนะจ๊ะ
ก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นปีไปแล้วว่าเอ๊ะยังไงยังไงเนี่ยนะ
จะแต่งในปีนี้นี่แหละแน่นอนเลย
นี่ก็โอ้ยข้อนปีแล้วจะสิ้นปีแล้วนะคะ
ก็ยังไม่เห็นแพลนจะลั่นระคังวิวาสักที
ติดขัดอะไรหรือว่าถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า

แต่แต่งเมื่อไหร่ไม่รู้ที่แน่ตอนนี้ปล่อยให้มีทายาทแล้วด้วยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เลิกเลยจริงพูดจริงเลยยังไม่ได้เลิก
เพราะรอไปดูด้วยกันเราไม่ได้ซีเรียสอะไรไง
คือแบบว่าเราก็แค่กินข้าวกัน
เราก็ต้องไปดูแหละว่าวันไหนดีที่สุด
ปลายปีนี้ไม่ทันจริงไม่เกินต้นปีแน่นอน
บอกเลยว่าเราตั้งใจปล่อยอยู่แล้ว
ใช่ปล่อยเลยค่ะคือปล่อยแล้ว
ใช่ใช่คือมาก็มา
คือเราอายุเยอะแล้วคือพูดตามตรงเลยไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะโกหกทำไม
อ่าตอนนี้คือปล่อยแล้วอยากมีทายาทแล้ว
ส่วนเลิกของงานวิวายังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีตอนนี้ยังไม่ได้เลิกนะ ใช่